แต่คงต้องบอกว่าทางบ้านก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะครับ
เพราะคุณผู้ชมทางบ้านนี้ที่โหวตเข้ามานะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า
ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ไม่แน่ของรางวัลใหญ่นั้นอาจจะเป็นของคุณก็ได้เลยครับ
เอาละค่ะ ต่อจากนี้ไปนะคะก็เป็นรอบที่สาวงามทั้ง สิบสอง ท่านจะได้แสดงถึงเอ่อทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ผ่านการตอบคำถามจากท่านคณะกรรมการนะคะ
แล้วเราก็ได้จัดเตรียมคำถามไว้ทั้งหมด สี่ คำถามด้วยกันนะครับ
แบ่งเป็นคำถามละ สาม ซองครับ รวมทั้งหมดมี สิบสอง ซองด้วยกันคละกันไปนะครับ
โดยเราจะให้ผู้ประกวดของเราเนี่ยเลือกซองคำถามไว้ ซึ่งเขาเลือกไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดโอกาสให้แสดงทัศนคติได้นะครับ ค่ะ
คือให้ตอบคำถามภายในเวลา สามสิบ วินาที ซึ่งแน่นอนนะครับ คณะกรรมการของเราต้องประเมินถึงปฏิภาณไหวพริบ และทัศนคติของผู้ประกวดของเรานะครับ
เพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สาม คนสุดท้ายนั่นเองครับ
เริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอเชิญผู้เข้าประกวดที่ได้จับคำถามหมายเลขหนึ่ง
มาทางด้านหน้าของเวทีเลยค่ะ
คำถามแรกนี้จากสถาบันความงามโชวาโย

และหลังจากนั้นผู้เข้าประกวดจะมีท่านละ สามสิบ วินาทีในการตอบคำถามนะคะ

คุณคิดอย่างไรกับคำพูดที่บอกว่า
ความสวยเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งได้
สิบวินาทีเริ่มที่ต้นที่ฝนครับ
ฝนคิดค่ะ ว่าความสวยนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้หญิงได้จริง ๆ
เชื่อเหลือเกินค่ะว่าผู้หญิงทุกคนนั้นมีความสวยในแบบฉบับของตัวเอง
ซึ่งฝนนั้นก็มีความสวยในแบบฉบับของฝนค่ะ
ความสวยของฝนนะคะมี สาม ข้อด้วยกันคือ
ความเก่ง ความดีและความงามค่ะ
และ สาม ข้อนี้แหละค่ะที่พาฝนมาอยู่ณเวทีแห่งนี้นะคะ
นี่เลยค่ะความสวยของฝนที่อีกไม่กี่วินาทีนี้นะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตสเอ่อชีวิตฝนนะคะ

ทันเวลาพอดีเลยนะครับ ใช้ไป ยี่สิบเก้า วินาที สุดยอดมากครับฝนครับ
ท่านต่อไปนะให้เวลาคิดนิดหนึ่ง

สำหรับอ๋อมแอมแล้วนะคะ คิดว่าความสวยสามารถเปลี่ยนผู้หญิงได้ค่ะ
สิ่งแรกที่คนจะเห็นก็คือรูปร่างและหน้าตา
ความสวยทำให้คนอยากเข้ามาพูดคุย รู้จักและทำงานร่วมกับเรา
แต่ที่มากกว่านั้นจะต้องสวยจากภายในค่ะ
คิดดี ทำดี มีมันสมอง จะเปลี่ยนให้ผู้หญิงจากสวย กลายเป็นสวยแบบสมบูรณ์แบบ
ขอบคุณค่ะ ยี่สิบสาม
วินาทีครับออมแอมทำเวลาได้ดีมาก
และตอนนี้คนที่มีเวลาคิดคำตอบได้นานที่สุด

ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ต้องยอมรับเลยค่ะ ว่าความสวยสามารถเปลี่ยนชีวิต
ได้จริง เพราะว่าความสวยเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเพิ่มโอกาสให้เรา แต่สิ่งที่จะสามารถต่อยอดโอกาสตรงนั้นได้เนี่ยก็คือความสามารถค่ะ
สวยอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสวยและรวยความสามารถแล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยเปลี่ยนชีวิตแน่นอนค่ะ

วินาทีกับบาหลีนะฮะ โอ้ย

แต่ละนางตอบได้แม่นยำจริง ๆ แล้วก็มีคำคมมาก ๆ เลยนะ
คือต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยนอกจากสวยแล้วพร้อมมาก
คือไม่ว่าโจทย์เราจะโยนให้ขนาดไหนนี่เธอทำได้นั่นคือ สาม คนแรกนะครับ
มาถึงคำถามที่สองกันนะครับ ขอเรียนเชิญผู้เข้าประกวดที่จับได้คำถาม
หมายเลขสองก้าวออกมานั่นก็คือ

แฟนคลับมากันเยอะมากนะฮะ ฟังคำถามนะครับ
คำถามมีอยู่ว่า
ถ้าคุณได้รับรางวัลพิเศษ ตั๋วเครื่องบินไทยประเทศญี่ปุ่น สอง

คุณจะไปกับใคร
และจะพาเขาไปสถานที่ท่องเที่ยวใด
มีเวลา สามสิบ วินาทีเช่นกัน

การเที่ยวอย่างชาญฉลาดนั้นคือการวางแผนทริป
และเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเงินคือปัจจัยสำคัญ

ซินดี้ซินดี้ชื่นชอบใหญ่เลยนะฮะ
เธอฉลาดมากค่ะ

แม่นามหาพรีเซนเตอร์คนใหม่ได้แล้วนะครับ
อ้าวเมื่อกี้นี้ออนแอนพูดไปแล้วนะครับ
เอาผมขอน้องบูมบ้างครับ เชิญบูมครับ
ค่ะ บูมก็จะเลือกเดินทางไปกับคนที่บูมรักมากที่สุดนะคะ
นั่นก็คือคุณแม่บูมค่ะสำหรับสองที่นั่งนี้
นอกจากจะพาแม่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ยังเป็นการสร้างความสุขและก็ความทรงจำที่ดีให้กับบูมและก็แม่ค่ะ
ไม่ว่าบูมจะเลือกเดินทางไปที่ไหน หรือไปกับใครนะคะ
วินาทีขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณบูมครับ
เอาแล้วคนสุดท้ายมีเวลาคิดคำตอบมากที่สุดครับเจลลี่
ไมโครโฟนนี้เป็นของคุณถ้าเกิดพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ค่ะสำหรับตั๋วราคาคุ้มค่าแบบนี้เจลลี่จะใช้เงินที่เหลือนั้นเนี่ย
พาคนที่เจลลี่รักไปด้วยนั่นก็คือครอบครัวของเจลลี่ค่ะ
พอครอบครัวของเจลลี่อยู่ร่วมฝันกับเจลลี่มา เจลลี่อยากจะพาไปทริปญี่ปุ่นในฝัน
ไม่ว่าจะที่ใดก็ตาม เพราะพวกเขาอยู่กับเจลลี่เสมอ
The best and they will always be beside me. Thank you. ขอบคุณค่ะ ไม่ Miss International Thailand นะคะ อะ อะ อันนี้เหมาะ มากเลยนะครับ เธอมาสองภาษา bilingual ไม่ต้องมีซับวิ่งข้างล่างด้วยนะฮะ โชว์ความสามารถจริง ๆ เลยนะคะโอ้ยตายแล้วค่ะ
ดีใจมากที่ไม่ได้ประกวดปีนี้ เดี๋ยวนะครับ
ซินดี้บอกว่าดีใจมากไม่ได้ประกวดปีนี้ ชิดซ้ายเลยค่ะ ซินดี้คิดว่าซินดี้จะสามารถประกวดได้ปีไหนครับ
เข้าเรื่องนะคะ มาถึงคำถามที่สามค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดที่ได้เลือกคำถามที่ สาม มาทั้งหน้าเวทีเลยนะคะ อะ

คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณชนะการประกวด คุณจะได้รับเงินรางวัล
อยากทราบว่าคุณมีแผนการบริหารเงินรางวัลอย่างไรคะ
คุณมีเวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาที และเราจะเริ่ม

ส่วนแรกคือเป็นค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว
และส่วนที่ สาม จะทำสนับสนุนและเป็นการเตรียมตัว

ค่ะสำหรับต๊อปนะคะต๊อปจะแบ่งเป็น ห้า ส่วนค่ะ
ส่วนแรกจะให้แม่นะคะ เพื่อที่จะให้แม่เป็นแรงจูงใจแล้วก็เป็นกำลังใจ
ว่าต๊อปจะสามารถเลี้ยงดูแม่ได้ในอนาคตนะคะ
ส่วนส่วนที่สองก็จะเป็นเงินรางวัลให้กับชีวิตตัวเอง

เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วเนาะส่วนส่วนที่สามนะคะ
ต๊อบจะเอาเงินนี้ค่ะเป็นเงินออมค่ะ
เมื่อว่าเราจะประสบปัญหาหรือว่าไม่มีเงินใช้
เราก็จะเอาเงินส่วนที่สามเนี่ยมาใช้นะคะ และส่วนที่สี่ค่ะ
จะเป็นทุนการศึกษาให้แก่ตัวเองค่ะ เพราะว่าหนูจะไม่ให้แม่เนี่ยต้องมาเหนื่อยทำงานให้หนูเรียนนะคะ
และสุดสุดท้ายค่ะหมดเวลาครับสต๊อบครับโอ้โหสุดสุดท้ายนะคะ
หนูจะเป็นการกุศลค่ะให้พระเด็กสตรีและทุกอย่างนะคะที่ขาดแคลนค่ะ
เพื่อที่จะ เราไม่ได้ อยู่คนเดียวบนโลกขอบคุณ สต๊อปครับ
เชิญครับ stop ครับ ไม่คุณพีเคคะ stop ไม่ stop ค่ะ คุณ stop
เอาละเอาละเอาละเอาละ เธอไม่ รอ เชิญครับ เชิญครับเชิญโอ้ยโอ้ย เอาเริ่มแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับโบนัสแล้วนะคะ โบนัสก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะ
ส่วนแรกนะคะโบนัสจะนำเป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ
ส่วนที่สองนะคะโบนัสจะไปช่วยเหลือน้องหมาจรจัดค่ะ
แล้วก็น้องแมวจรจัดที่ถูกทอดทิ้งค่ะ และสามนะคะ
โบนัสจะเก็บออมค่ะ ซึ่งทั้ง สาม สิ่งนี้นะคะ

และโบนัสพร้อมค่ะที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทย

ซินดี้ต้องบอกว่าผมมีโอกาสได้ ร่วมกับทุกการประกวดของน้องๆเขาตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะฮะ ค่ะ
แต่ละคนแซ่บมาก ๆ คุณ

เมื่อกี้มี bilingual ไทยอังกฤษ
ค่ะ ตอนนี้มีไทยญี่ปุ่นแล้วนะฮะ
อ้าวมาเข้าสู่ชุดคำถามสุดท้ายนะครับ
ขอเรียนเชิญปอปลาน่ารักและออยข้างด้านหน้าเวทีครับ
แฟนคลับใครส่งเสียงครับ
คำถามสุดท้ายของเรานะครับ

ผู้หญิงมีความสวย
เห็นด้วยตา แต่รู้สึกได้ด้วยใจ
คุณคิดว่าความสวยที่โดดเด่นที่สุดในตัวคุณนี่คืออะไร
และเพราะอะไร

เราเริ่มต้นที่ปอปลาครับ
สำหรับส่วนที่โดดเด่นที่สุดในรูปร่างของปานะคะ

ถึงแม้ว่าขาปะอาจจะใหญ่นะคะ
แต่ทุกครั้งที่ปาก้าวเดินปาก็ก้าวเดินอย่างมั่นคงค่ะ

ขาของปลาคู่นี้ได้ก้าวออกมาทำตามความฝันนะคะ
แล้วมันก็เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตปาแล้วค่ะ
วันนี้ปาก็จะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ

แล้วก็เพื่อทีมปอปาทุกคนค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณปอปลาครับ สามสิบ วินาทีพอดีนะฮะ เอาละครับ สามสิบ วินาทีต่อนนี้ไป

ผู้หญิงนะคะมีความสวยทั้งรูปร่างหน้าตาและความคิดค่ะ

เพราะว่าดวงตาคือสิ่งที่บอกความรู้สึกทุกอย่าง
ถึงแม้ว่าน่ารักจะไม่ได้ยิ้ม แต่ดวงตาของน่ารักยิ้มอยู่
มีคนบอกว่าเขาไม่สามารถอ่านใบหน้าของน่ารักออก

แต่ถ้าวันนี้เขาได้ลองมองเข้ามาในดวงตาของน่ารัก
จะเห็นถึงความเต็มที่และมุ่งมั่น
ที่จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของน่ารักค่ะ
อย่างที่เขาบอกนะคะ ว่าดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจ

ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
ผมอยากจะปีนหน้าต่างมากเลยนะครับซินดี้ครับ

และคนสุดท้ายคุณมีเวลาคิดเยอะที่สุด

สำหรับออยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นคิดว่าส่วนบนของร่างกายค่ะ

เพราะหัวของเราและหัวของออยก็คือมีสมองและสติปัญญา
มีปฏิภาณไหวพริบ ซึ่งมีมากกว่าความสวยที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องมี
และที่สำคัญออยก็ภูมิใจในความงามแบบไทยที่ออยมีค่ะ
สวยและมั่นมากขอบคุณน้องออยนะครับ
สนุกจริงๆอะผมไม่เคยเจอน้องๆทั้ง สิบสอง คนเวอร์ชั่นแบบนี้เลยคุณซินดี้ ค่ะ

คือสมัยก่อนตอนที่เจอเขาอาจจะน่ารักอาจจะยังค่อนกลัวอยู่ค่ะ
แต่วันนี้เธอมาเต็มจริง ๆ คณะกรรมการคุณได้จะบอกได้เลยว่าหนักมากสำหรับทุกคนแน่ ๆ ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คงต้องปล่อยให้คณะกรรมการทำหน้าที่ไปก่อนนะคะ
สำหรับช่วงหน้าคือช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ